เรากลับไปดูที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะที่อำเภอปากพนัง
อันนี้เป็นจุดแรกเลยที่พายุปะบึกพัดเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่นั่นนะคะ

มาติดตามดูสถานการณ์ในที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมออกมาจากตำบลบ้านแหลมตะลุมพุกนะครับ
อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของที่ว่าการอำเภอเมืองปากพนัง
จุดนี้อยู่ห่างจากบ้านแหลมตะลุมพุกประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ
ต้องบอกว่าด้านในขณะนี้ยังคงอยู่ภายใต้ที่มืดนะครับ
แล้วก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ว่าเมื่อสักชั่วโมงที่แล้วครับ
ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้มีการนำเครื่องปั่นไฟสำรองเข้าไปในพื้นที่
แล้วก็มีการเร่งให้ชาวบ้านได้มีไฟฟ้าใช้ภายในค่ำคืนนี้
แต่ว่าที่นั่นอันตรายเกินกว่าที่ผมจะไปยืนในรายงานในจุดนี้นะครับ
แล้วก็เลยต้องตัดสินใจออกมาที่บริเวณตรงนี้แทน
ในขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณนั้นทางเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเลยนะครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยกันเร่งฟื้นฟูให้สถานการณ์กลับมาดีวันดีคืนเหมือนดังเดิมครับ
หลังจากที่พายุโซนร้อนปลาบึกผ่านพ้นไปนะครับ
สิ่งที่สร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านมากที่สุดก็คือการที่พวกเขานั้นสามารถอพยพกลับมาที่บ้านของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง
ถึงแม้ว่าบ้านบางหลังนะครับจะพังเสียหายจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ก็ตาม
โดยนายมานิตทองเสนครับชาวบ้านในชุมชนแหลมตะลุมพุกได้บอกกับผมว่าปกติแล้วช่วงที่พายุเข้ามีลมพัดมาแรงมาก
และเมื่อเห็นว่ามีลมนะครับลมมันเป็นเหมือนกับเป็นวงกลมตอนนั้นตนก็ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้าน
และเขายืนยันว่าจะไม่อบพยพออกจากที่บ้านไปศูนย์พักพิงทันที
เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเคยอาศัยอยู่ในช่วงที่มีพายุก็เคยผ่านมาจนได้นะครับ
แต่กระทั่งอย่างไรก็ตามเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ทหารมารับที่บ้านและบอกกับเขาว่าทางการมีคำสั่งให้ทุกคนออกจากพื้นที่
เพราะพายุที่มานั้นมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาก็เลยตัดสินใจยอมออกตามคำบอกของเจ้าหน้าที่ทหารครับ พอตอนบ่ายสองโมงทหารเขามาบังคับว่าเราต้องต้องไป ตั้งๆที่เราให้เพิ่นว่าครั้งที่ผ่านมา พายุแรงลมเก้าสิบเนี่ยเรายังอยู่ได้ซึ่งครั้งนี้มันก็พอเก้าสิบซึ่งจำเป็นไรที่เราจะต้องหนีไปนี่ ซึ่งเราไม่มีความมั่นใจเพราะว่าที่เขาพาเราไปยวน จะมั่นคงว่าที่ในหมู่บ้านเรา
ในขณะเดียวกันนะครับช่วงบ่ายสามโมงเย็นที่ผ่านมา
ทางด้านของนายจำเรินทิพย
ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เดินทางมาให้กำลังใจชาวบ้าน
และก็ได้นำข้าวและน้ำมามอบให้กับชาวบ้านแหลมตะลุมพุก
เพื่อประทังชีวิตเบื้องต้นจากนั้นในจำเรินนะครับ
ได้เข้าดูความเสียหายและบอกว่าความเสียหายครั้งนี้
ชาวบ้านและฝ่ายปกครองท้องถิ่นสามารถเตรียมตัวและป้องกันได้ทันท่วงที
จึงทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่หนักเท่าในอดีตที่ผ่านมา
ส่วนแผนการหลังจากนี้จะเข้าสู่การเร่งฟื้นฟูและเยียวยา
ในพื้นที่บ้านแหลมตะลุมพุกให้กลับมาคงสภาพเดิมให้ไวที่สุด
และพร้อมจ่ายเงินค่าชดเชยให้แก่ผู้ประสบภัยที่บ้านเรือนได้รับความเสียหาย
รวมไปถึงพื้นที่ทางการเกษตรและอุปกรณ์การทำประมงด้วย
ส่วนพายุปลาบึกนั้นที่ถล่มในครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านมีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้นสองรายนะครับ
ในเขตที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอปากพนัง
และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ วันนี้ผู้เสียชีวิตตามที่
รายงานนะครับหนึ่งก็คือพื้นที่ของอำเภอปากพนัง
อำเภอปากพนังนะครับจมน้ำ น้ำน้ำ น้ำท่วมบ้านแล้วก็คงจะเป็นลม
หรือหรือตะคิวยังไงนะครับก็ก็จมน้ำ อีกคนหนึ่งก็คือที่อำเภอ
เฉลิมพระเกียรตินะครับในช่วงที่พายุพ้นจากนี้ไปไปทางเฉลิมพระเกียรติ
ก็ ไม้ล้มทับบ้านตัวเองอยู่ในบ้านนั้นอายุสามสิบ
กว่าปีก็เสียชีวิตก็ก็ก็เสียใจด้วยนะครับก็ก็หลักๆ
มนตรีได้มีความเป็นห่วงเป็นใยในพื้นที่ภาคใต้
พร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการแก้ไขเรื่องการไฟฟ้าที่ถูกตัดขาด
ซึ่งล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าซ่อมแซมอยู่
โดยปฏิบัติหน้าที่กันตลอดทั้งวันทั้งคืนเพื่อความอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน
ส่วนสถานการณ์น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงที่ไหลเข้าท่วมในตัวเมืองนครศรีธรรมราชรอบที่สองนั้น
วันนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไปบ้างแล้วโดยมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
แล้วก็มีการผลักดันออกสู่ทะเลแต่อย่างไรก็ตามครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาวะลงของน้ำทะเลด้วย คุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันในจุดที่ว่าการอำเภอเมืองปากพนังคือที่ผมยืนรายงานขณะนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าบริเวณตรงนี้ครับเดิมทีเมื่อวานนี้มีน้ำท่วมอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตร
แต่ว่าขณะนี้เองเนี่ยด้านหลังตรงนี้เนี่ยน้ำก็ได้ลดลงมานะครับ
จนรถทุกคันเนี่ยสามารถสัญจรผ่านไปมาได้อย่างปกติแล้วจุดนี้เองก็เป็นจุดที่มีพื้นที่รุ่มต่ำที่สุด
แทบจะว่าได้ของอำเภอเมืองปากพนังนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
จะมีเพียงก็แต่ในเขตพื้นที่ของแหลมตะลุมพุกนะครับที่ยังคงไม่มีไฟฟ้าใช้
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงขณะนี้
ผมณัฐพงศ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ